ปัญหาทุกวันนี้ที่มันยังไม่ดีเท่าที่ควร

เห็นแบบความ hype ของประชาชน
แต่ว่าอันนี้มันเห็นความเป็นจริงอะ
สวัสดีครับ ผมสาครินทร์สุธรรมสมัยจากไทยรัฐ Plus ครับ พัก playlist ในวันนี้นะครับ เรา
จะพูดถึงเพลงและพรรคการเมืองนะครับ วางความชอบไม่ชอบลงกันไว้ก่อนพรรคการเมืองในการเลือก
อกตั้งครั้งนี้ปี หกหก นี้มีการแต่งเพลงมาเยอะแยะมากมายนะครับเรายกขึ้นมาทั้งหมด หก พรรคด้วยกัน วันนี้เป็น
คิวของพรรคก้าวไกล ชื่อเพลงว่าต้องก้าวไกล ทำไมทุกเพลงมันจะต้องเป็นแบบ ต้องก้าวไกล ต้องก้าวไกล เพื่อการเปลี่ยนแปลงก้าวไปด้วยกัน
ไทยก้าวหน้าต้องก้าวไกลก้าวที่ทันสมัยอย่างมีอนาคต เพื่อคนไทยเพื่อประเทศไทยจะเอาแบบไหนอยู่ที่ใจของเรา ต้องก้าวไกลต้องก้าวไกลชีวิต
หน้ารอเราอยู่ไม่ไกล ให้ไทยก้าวหน้าต้องก้าวไกล
คือแบบอะไรวะเนี่ย ก็ก็ทำทำไปแคมเปญอะ พยายาม
แล้วนะ พี่เดาว่าเขาพยายามแล้ว ชนยังลำบากกันทุกที ใช้ชีวิตคุณ
ภาพไม่ดี โอกาสไม่มีไม่เคยเสมอกัน
ผ่านแปดปีมีแต่ความล้าหลัง
หมดความหวังรวยกระจุกจนกระจาย ขาย
นะฮะเราพูดถึงเพลงนะเราไม่พูดถึงพรรคนะเราฟังแล้วมีความอึดอัด เพราะว่าอะเอาเรื่องเอาเรื่องแรกก่อนเลยครับเรื่อง sound ดนตรีเนี่ย sound

การ mixing การทำ balance สัด
ส่วนของดนตรีมันเป็นอะไรที่แบบมันเหมือนถูก compress ไว้
อย่างเงี้ยฮะ ทั้งเพลงเลย เพลงมีหนักเบาใช่ไหมฮะ compress มันกดไว้

เหมือนแบบกดจนอย่างเงี้ยฮะกดจนแบบมันบี้เลยฮะกดจนบี้เลย
ผลลัพธ์ของมันเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยกับเพลงร็อก
เนี่ยกับเพลงร็อกเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะจำเป็นถ้าหยุดกดในพอดีถูกไหม
สมมติกีตาร์เรามาอ้าอย่างนี้เรากดให้อยู่อย่างนี้โหมาเป็นก้อนเลย
แต่ถ้ากดเยอะไปเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเกิดความอึดอัดของคนฟังทันที
ผมรู้สึกถึงสิ่งนั้นอันดับแรกก่อนเลยนะครับ อ่า
เนื้อเพลงก้าวไกลเป็นเป็นเนื้อเพลงที่ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงนโยบายแบบ
ไม่ได้เอานโยบายมามาใช้มาเรียงจนเป็นคำพูด
พูดถึงโครงสร้างพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปอย่างนี้

จะมีการถีบตัวของความเหลื่อมล้ำจะมีคนจนรุ่นใหม่อะไรเงี้ย
ซึ่งถ้าถามว่ามันก็เหมาะเหมาะไหมกับ

เหมือนกับว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องมาพูดถึงว่าจะต้องนโยบายยังไง
แต่ให้พูดถึงว่าแก่นของมันคืออะไรอะไรเงี้ย

ก็ถือว่าเหมาะดูเหมาะสมกับพรรคเขาดีนะครับ

เพราะว่าเพื่อนน้องชอบกันเยอะ

เยอะ เช่นแบบไปพอยเรื่อง
ของรัฐบาลที่แล้วลำบากโอ้ยเครียดเบื่อนู่นนั่นนี่ ซึ่ง just การมาของอะไรที่มันเป็นสาระหรือหนักๆมากๆอะ มันต้องเคลือบ

ตอนนี้คือเท่าที่ได้ยินอะมันไม่มีความหวานเคลือบ
มันไม่มีศิลปะเคลือบอยู่เลย

แต่มันไม่ให้จุดให้คนพักคนฟังแล้วเออลื่นหู
เหมือนที่บอกความเป็นเพลงสำหรับก้าวไก่ความเป็นเพลงมันไม่ได้มากขนาดนั้น
แต่อันนี้หนูรู้สึกว่ามันดูไปถ่ายแล้ว เหมือนทำจริงไม่รู้สร้างซีนหรือเปล่า
แต่รู้สึกว่ามันอยู่กับความเป็นจริงดีพี่มันมันปัจจุบันมั้ง
ถึงแม้จะพูดถึงโครงสร้างปัญหาทุกวันนี้ที่มันยังไม่ดีเท่าที่ควร
มันอยู่บนความเป็นจริงเว้ยพี่ อันเนี้ย มันจริงที่อยู่บนความเป็นจริงแค่นั้นเลย
หมายถึงว่าแบบว่าสมมติขอขออนุญาตเปรียบเทียบอะเพื่อไทยอย่างเงี้ยเรา เราไม่เรา ส่วนใหญ่อะเราจะเห็นการหาเสียง
เราเห็น vibe อะไรเงี้ยใช่ไหมเห็นแบบความ hype ของประชาชน
แต่ว่าอันนี้มันเห็นว่า เห็นความเป็นจริงอะ
ลองไปสังเกตกันดูนะฮะ เขาจะพูดประเด็นประชาชนเราก็เท่ากัน
แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นเพลงองค์กรเขาก็มีสิทธิ์ที่จะล้ำได้

ตอนนี้เขาในโจทย์เขาที่ต้องหาเสียงคนทุกระดับ
แต่เพลงจังหวะเนี้ยผมเข้าใจได้นะครับ
คือพี่นึกออกว่าหนูรู้สึกว่าเขาอาจจะแบบ
คือไม่รู้ว่า มันมันมันแบบจุดประสงค์ของเขา
เขาอยากตัวนี้เขาอาจจะอยากให้คนอื่นที่ไม่ได้เลือกเขา
มาดูแล้วเห็นอาจจะชอบก็ได้อะไรอย่างเงี้ย

ผมให้คะแนนน้องไก่เต้นเยอะเลย

หนูให้เยอะมากเพราะหนูรู้สึกว่ามันมันจริงมันปัจจุบัน

แปลว่ายังอยู่ในมาตรฐาน
มันไม่แย่ มันไม่ได้แบบโอ้ ไม่ไหวแล้วเงี้ย
โอเคเขาปล่อยมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าเขาได้มาตรฐาน
เราให้เกียรติคนทำงานเนอะเราจะไม่เบมว่าคนทำงานมัน ไม่ต้องเปล่า
ก็ปล่อยมาแล้วแสดงว่าได้มาตรฐานที่เขาอยากได้งั้นก็
พรรคก้าวไกล หรือศิลปินที่ชื่อว่าก้าวไกล
เพลงนี้ลองไปฟังกันดูอีกสักทีครับว่า
คุณจะสนับสนุนเขาไหมคุณจะซื้อเพลงเขาไหม
กับศิลปินที่ชื่อว่าก้าวไกลกับเพลงลักษณะแบบนี้
ลองฟังดูครับ เพราะว่าการเมืองบทเพลง ศิลปะ ภาพวิดีโอ
ทุกอย่างเกี่ยวเนื่องกันในบริบทของสังคมอย่างหลีกเลี่ยงกันไม่ได้
เพลงเพลงนี้ถ้าเราเป็นคนทำเพลงขึ้นมาแล้ว
เราจะทำเพลงตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ายังไง
ตอบโจทย์ศิลปะยังไง ลองไปดูครับ